คุณผู้ชมฮะมีสาวคนหนึ่งโพสต์เตือนภัยเลย
บอกว่าไปซื้อหัวหมูต้มแบบหั่นขายที่หั่นมาเป็นขีดขาย
ปรากฏว่ากัดไปคำเดียวโอ้โหฟันแทบหัก

นี่ฮะสิ่งที่เธอกัดไปโดน
ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นไม่เอ็นหมูก็เป็นกระดูกแค่นั้นเอง
ปรากฏว่าเป็นเข็ม เป็นเข็มเล่มใหญ่เล่มเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
มันติดอยู่ในหมูแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เธอเจอก็คือเข็มฉีดยา
เป็นเข็มฉีดยาที่มันหักแล้วก็แทรกอยู่ในลิ้นหมู
เพราะดีที่ยังไม่ได้กลืนลงท้องนะฮะ
เพราะว่าถ้ากลืนลงไปโอ้โหมันจะไปทิ่มไปตำลำไส้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้โพสต์ภาพนี้พร้อมกับเขียนข้อความว่า
โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอด้วยตัวเองดูข่าวมาก็หลายครั้ง
เข็มฉีดยาในเนื้อหมูหัวแหลมมากแต่ที่เจอนี่คือในลิ้นหมูนะ
ซื้อหัวหมูมาต้มแบบหั่นแล้วขายเป็นขีด
เขียงหมู คนต้มหมู หรือคนขายที่หั่นหมูเป็นชิ้นๆ แล้วไม่เห็นหรือไง ประเด็นก็คือแม่ของเธอเนี่ยกินเข้าปากไปแล้วด้วย ดีนะ นึกว่าเป็นกระดูกก็เลยคายออกมาก่อน
ถ้าเผลอกลืนลงคอไปไม่อยากจะคิดเลยว่าเข็มมันจะทิ้มแทงทั้งคอ
แล้วก็ลงไปถึงกระเพาะถึงลำไส้อะไรได้นะฮะ

ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็บอกว่าน่ากลัวมากฮะ
พร้อมแนะนำให้เลือกซื้อจากร้านที่มีป้ายประสุทธิ์โอเค
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์รับรองความปลอดภัยนะฮะ
แล้วก็จะสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของหมูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ